หนุ่มตังเกร่อนเร่หาปลา
ล่องลอยนาวาเห็นน้ำกับฟ้าเป็นเพื่อน
ช่วงนี้อาหารทะเลมันหายากจริง
มันต้องแกะจากอวนอีกเนี่ย
ทั้งสามท่านครับ ช่วงนี้ สนใจอาหารทะเลบ้างไหมฮะยังสดสดอยู่เลยนะคุณนะ

ช่วงนี้คลื่นลมแรงอาหารทะเลอาจจะหาทานยากหน่อย
อาจจะมีราคาแพงหน่อยต้องทำใจหน่อยนะครับ

ทำให้การออกเดินเรือเนี่ยก็เป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับ
สัตว์ทะเลต่างเนี่ยนะครับตอนนี้ก็อาจจะขาดแคลนกันหน่อยนึงนะครับ ครับ
จากเรื่องคลื่นเรื่องฝนเรื่องอะไรต่างที่ทำให้ชาวประมงเนี่ยนะครับ
ออกเรือลำบากแล้วใครที่อยู่ตามจุดต่างๆที่เป็นจุดที่อาจจะต้องเจอเรื่องของภัยทางธรรมชาติ ครับ
ที่เกิดขึ้น ซ้ำๆซากๆแล้วกันนะครับ
ก็คงต้องระวังเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับทั้งฝนทั้งลมเนี่ยก็เข้ามามีบทบาทค่อนข้างเยอะ
เมื่อคืนนี้มีรายงานว่าแถวจันทร์แถวตราดฝนตกติดต่อกันสองชั่วโมง

นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่า
เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับกับสภาพอากาศเมืองไหนของเราต้องระวังจุดไหนกันบ้าง
คุณผู้ชมครับนี่คือแผนที่ที่แสดงการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆนะครับ
สังเกตว่าตอนนี้เองนะครับมีการเรียงตัวของกลุ่มก้อนเมฆที่เป็นกลุ่มก้อนเมฆที่มีโอกาสที่ทำให้เกิดฝน
ก็คือมีสีเหลืองสีเขียวเนี่ยนะครับเป็นแนวพาดผ่านตรงนี้นะครับ
หรือว่าเป็นแนวร่องฝนนั่นเองนะครับก็เป็นจุดที่อาจจะทำให้ในระยะนี้มีฝนตกเยอะมากกว่าปกตินะครับ
อาจจะทำให้เกิดเรื่องของภัยทางธรรมชาติตามมา
ส่วนนี้ครับเป็นแผนที่ที่แสดงเฉพาะการก่อตัวของกลุ่มฝนเท่านั้นนะครับ
สังเกตว่ามีกระจายตัวตอนนี้ก็มีอยู่หลายจุดหลายพื้นที่
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับเดี๋ยวไปดูแผนที่ต่อไปนะครับ
จะพบว่าตอนนี้นะครับในบริเวณตอนกลางก็แถวบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
จังหวัดนครราชศรีมานะครับ ในขณะที่เลื่อนไปอีกด้านบนอีกด้านบนนะครับ
ก็จะพบว่ามีจังหวัดนครสวรรค์จังหวัดพิจิตรนะครับ
จังหวัดแถวนี้ก็อาจจะต้องระวังหน่อยในระยะหนึ่งชั่วโมงนี้
ใครจะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งนะครับออกไปส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียน
ไปทำการทำงานต่างก็ต้องระวังเรื่องของฝนด้วยนะครับ
ส่วนภาคใต้เช่นเดียวกันนะครับนครศรีธรรมราชครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่มีการตรวจสอบเพราะว่าตอนนี้มีกลุ่มฝนกำลังเคลื่อนตัวเข้ามานะครับ
นี่คือพื้นที่ที่มีกลุ่มฝนตอนนี้นะครับ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยการคาดการณ์หลังจากนี้เป็นต้นไปเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
ช่วงเก้าโมงครับกลุ่มฝนอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ
ก็จะมีแถวบริเวณพื้นที่ภาคเหนือปีกตะวันออกนะครับ
แถวบริเวณจังหวัดพยาวจังหวัดน่านนะครับ
ส่วนตอนล่างก็แถวบริเวณจังหวัดสมุทรปราการ
ส่วนนี้เป็นช่วงเที่ยงนะครับก็จะเริ่มมีการแผ่เข้ามานะครับ
เป็นแนวยาวเลยนะครับตั้งแต่ตอนบนไล่ลงมาจนถึงตอนกลางครับ
หลังจากนั้นครับจะสังเกตว่ากลุ่มฝนก็จะค่อยเพิ่มมาเรื่อยนะครับเพิ่มมาเรื่อย
โดยเฉพาะบริเวณตอนกลางภาคกลางครับ
หลายจังหวัดละทีเดียวอาจจะต้องเตรียมรับฝนในวันนี้นะครับ
แล้วก็จะมีแนวโน้มเขยิบไปบริเวณปีกตะวันตกของประเทศนะครับ
ตั้งแต่ภาคเหนือไล่ลงมาจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างนะครับ
หลังจากนั้นก็จะค่อยเบาลงในช่วงค่ำนะครับแต่ก็จะมีบางจุดตกหนักอยู่
สังเกตว่าจุดสีแดงมีการกระจายตัวแล้วก็มีสีเข้มขึ้นกว่าในช่วง กลางวันที่ผ่านมา
ส่วนนี้เป็นการคาดการณ์นะครับการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิในวันนี้
ก็จะพบว่าอุณหภูมิเย็นกว่าเมื่อวานนี้
หลายพื้นที่ก็คือมีสีฟ้าปรากฏอยู่หลายจุดนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคอีสานตอนล่างนะครับ
แล้วก็บริเวณปีกตะวันออกตั้งแต่ตอนบนถึงตอนล่างเลยนะครับ
ตอนนี้อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ๒๐ต้นเท่านั้น
แถวบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับยี่สิบสี่องศา
ส่วนภาคกลางก็อยู่ที่ประมาณ๒๕๒๖องศาเซลเซียต
ส่วนนี้เป็นช่วงบ่ายสองโมงครับก็จะพบว่าอุณหภูมินั้นก็จะค่อนข้างที่จะแตกต่างกับเมื่อวานเล็กน้อยนะครับ
แต่ว่าภาคอีสานยังคงมีอากาศร้อนอยู่นะครับประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
ส่วนนี้แหละครับคลื่นลมครับสีเหลืองคือคลื่นลมแรงนะครับ
ช่วงวันสองวันนี้ฝั่งอันดามันอาจจะต้องระวังนะครับแต่ว่าในช่วงวันที่สามวันที่สี่ครับ
ฝั่งอ่าวไทยจะสังเกตว่ามีคลื่นสีเหลืองเนี่ยนะครับค่อยๆเคลื่อนตัวขึ้นมานะครับปก
ในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยดังนั้นทั้งฝั่งอ่าวไทยทั้งฝั่งอนามันตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สี่
อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อยนะครับชาวเรือที่จะเดินเรือ คงต้องติดตามการประกาศเตือนภัยจากทางราชการนะครับ